โหไทยแลนด์

ใช่แล้วค่ะซึ่งพิธีกรสายหล่อสายลุยของเรา

ก็จะพาเราไปที่เกาะกูดจังหวัดตราดนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
และจะพูดถึงเรื่องของชุมชนอ่าวสลัด

รวมไปถึงอาหารเด็ดอร่อยที่ต้องไปทานที่นี่
อยากรู้ใช่ไหมมีเมนูอะไรตามไปดูกันค่ะ
ว้าวสวยมากนี่

ถ้าพูดถึงเกาะกู๊ดอย่างเกาะกูดจังหวัดตราดแล้วเนี่ยนะคะคุณ
ชุมชนแรกที่ทุกคนต้องมาก็คือชุมชนอ่าวสลัด
อาชีพหลักก็คือการทำประมงค่ะ
ชุมชนเก่าแก่แห่งนี้นะหลายคนมองว่าเป็นแค่ทางผ่านที่จะมายังเกาะกูด
แต่จริงแล้วชุมชนแห่งนี้มีของดีมากมายที่บอกเลยว่าไม่ควรพลาด
ดูสิงานนี้นะคะหนุ่มอักเขาก็เลยได้รับเกียรติจากลุงไก่
ประธานวิสาหกิจชุมชนแต่งกายมาเป็นโจรสลัดแบบนี้
มาต้อนรับแล้วก็พาเที่ยวชุมชนอ่าวสลัดไปด้วย

น่ารักมากเลยนึกว่าแจ็คสเปโร่แหม
ที่แรกที่จะพาไปก็คือวิถีชาวประมงที่มีทั้งการเย็บอวนซ่อมอวนนะคะ
เรียกได้ว่าอวนเนี่ยเป็นเครื่องมือหลักในการจับปูแล้วก็จับสัตว์น้ำของคนที่นี่เขาด้วย ครับ
และเมื่อมาถึงหมู่บ้านประมงทั้งทีลุงไก่ก็ไม่พลาดที่จะให้พ่อครัวมือหนึ่งทำอาหารต้อนรับค่ะ
เมนูนี้นะคะคุณผู้ชมมีชื่อเก๋ๆว่า ยำโจรสลัด ว่า

หอยโข่งทะเล แล้วก็หอยเต้าปูนเขาเป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่ายมากในท้องถิ่นด้วย

ได้สัมผัสกับรสชาติของท้องทะเลแล้วลุงไก่พาออกเรือไปเลยไปทำกิจกรรมสนุก
แถมยังได้อนุรักษ์ธรรมชาติไปด้วยอย่างการปลูกปะการัง

ดีมากนะคะจากนั้นยังมีทีเด็ดด้วยนะลุงไก่บอกว่าห้ามพลาดถ้าออกเรือมาแบบนี้
เราจะต้องมาตกหมึกกลางวันแสกกันนี่แหละค่ะ
ปกติเขาตกหมึกกันตอนกลางคืนเขาถึงเรียกว่าไดหมึก
ตกหมึกกันกลางวันแสกๆแบบนี้เลยคุณผู้ชม
จะได้หรือไม่ได้ยังไงเดี๋ยวไปลุ้นกันนะคะในรายการโอ้โหไทยแลนด์
วันนี้เที่ยงครึ่งนะคะอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะ